แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มีคนในวงการบันเทิงนะคุณ
ดวงเห็งรับทรัพย์ส่วนจะเป็นใครกันบ้าง

อ๋อกำลังมีประเด็นอยู่แล้วก็มีความเห็งเข้ามา

เบามาสามตัวท้ายพอให้หัวใจกระชุ่มกระชวยกันหน่อยค่ะ
งวดนี้ค่ะคุณโชคดีเป็นของนี่แหละแท็กพระรันยูที่โพสต์โชว์
ฟอลลอเวอร์ให้อิจฉากันเล่นนะคะ
ในความดวงดีได้ค่าขนมไปพอกรุบกริบหอมปากหอมคอค่ะ
แต่ถ้าจะให้ดวงดีที่สุดนะคะ
ขอยกให้พระเอกซิกแพคอาร์ตพระสุทธิ์เลย
ทำเอาแฟนคลับเนี่ยอึ้งไปเป็นแถบกับความมหาเห็งของเขาค่ะ
ถูกเลขท้ายสองตัวเบาเท่าไหร่รู้ไหมคุณเบาของอาร์ตเนี่ย

โอ้โห คุณผู้ชมก็ใครที่เล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
ก็บวกลบคูณหารกันเอาเองนะคะ
คร่าวก็น่าจะทะลุครึ่งแสนแหละคุณ
นี่ไม่นับรวมนะเจ้าตัวเขาโชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลไปแล้ว
ยังมีอัพสเตตัสต่อว่ามีใต้ดินถูกอีกเจ็ดร้อย
แต่ว่างานนี้อย่าเพิ่งเรียกคุณพี่ตำรวจมาจับนะฮะ
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าหยอกเล่น
แล้วก็ขอกำชับข้อความด้วยว่าไม่เล่นดีกว่าเดี๋ยวตำรวจจับ
จริงเปล่าแหมเผยไตมาสักขนาดนี้แล้วนะคะ

อืมแต่ก็ถือว่าเป็นคนดวงดีนะรับเดือนมีนาคมเลย
มหาเฮงกันหลายคนรวมไปถึงผู้ประกาศข่าว ข่าวของเราด้วย

ใบตองเดี๋ยวช่วงต่อไปเดี๋ยวจะให้นางมาบอกเองแล้วกันว่านางถูกตัวไหนบ้างอะไรยังไง

จะเป็นแบบนี้จะมีอาการช่วยปอบหนักหน่อยนะคะคุณช่วยปอบหนักหน่อย